ของอีซูซูและกรมการขนส่งทางบกมีการจัดการแข่งขันประชันทักษะนะครับ
ในการขับรถของเหล่านักขับเป็นการส่งเสริมเรื่องของการขับรถอย่างถูกกฎ
และวินัยและมีความปลอดภัยติดตามจากรายงานครับ
การประชันทักษะการควบคุมรถบรรทุกขนาดใหญ่ประจำปี สองพัน
อีซูซุยอดนักขับมือทองรอบชิงชนะเลิศ
รวบรวมสุดยอดนักขับระดับภูมิภาคเข้าแข่งขันถึง ห้าสิบ คน
ภายใต้ความร่วมมือระหว่างบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลล์

ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับขี่ที่ปลอดภัย

อีซูซุ ซุปเปอร์ทรัค ซุปเปอร์คอมมอนเรล
ทั้งรถหัวลากและรถสิบล้อลากพ่วง

จะต้องผ่านด่านการทดสอบทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
โดยในภาคทฤษฎีจะเป็นการทดสอบกฎจราจร
วินัย มารยาท และจิตวิทยา

การบังคับรถบนสนามทดสอบในสถานีต่างๆ
ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
อย่างการขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางโค้ง
ขับรถสลับช่องทาง ขับออกจากพื้นที่จำกัด
โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องแสดงความสามารถด้านการขับ
ที่ถูกต้องตามกติกาทำเวลาได้ดีที่สุด
และมีสถิติประหยัดน้ำมันดีที่สุด
โดยนายสมพรแซ่ลิมคว้ารางวัลชนะเลิศอีซูซุ
ยอดนักขับมือทองประเภทรถบรรทุกสิบล้อลากพ่วง
และนายสมศักดิ์บัวร้อมชนะเลิศประเภทรถบรรทุกหัวลาก
รับรางวัลเป็นเงินสด หนึ่งแสน บาท
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท
และรองชนะเลิศอันดับสอง สามหมื่น บาท
ส่วนเจ้าของกิจการได้รับบัตรกำนันจากอิซูซุ สองหมื่น บาท